ร้องได้ เลขพศ เปลี่ยนปีเดือนจะ

ตามนั้นหรือเปล่า ตาม นั้นนะ ตามนั้น ค่ะ น้ำตาไหลเลย ร้องไห้ทำไม อืมจูนมันเป็นแรงกดดันที่มหาศาล ไม่ธรรมดาเลยลูกแรงกดดันที่อีกไม่กี่นาทีเรา หนูกลัวผิด ค่ะ กลัว ผิด ค่ะ
สมหวังหรือเราจะผิดหวัง ค่ะมันช่างเป็นความรู้สึกที่กระอักกระอ่วนทรมานและ และท้าทายเหลือเกิน ครับ
จูนต้องจำตรงนี้ไว้ในชีวิตจริงมันจะมีความรู้สึกนี้เป็นร้อยเป็นพันครั้งในชีวิตของมนุษย์คนหนึ่ง
ต่อสู้และก้าวไปนะคะยอมรับในสิ่งที่ทำไปแล้วกับคำเฉลยนี้ค่ะคุณป่า มาดูกันนะครับ
เพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาทนะครับน้องจูนร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
และเพลงที่หก นะครับมูลค่าหนึ่งแสนบาท น้องจูน ร้อง
ร้อง ผิดครับ

เลขพศเปลี่ยนปีเดือนจะเคลื่อนผ่านไป ช่างพศมันเป็นไร
คำเดียว แต่คำร้องในกติกาในรายการของเราสำคัญทุกคำ
นะคะผิดก็คือผิดเป็นเพลงของคุณตู่มันทนานะครับ
รักเธอทุกพศก็ตามกติกาน้องก็สู้กันตามกติกา
เราก็เล่นกันไปตามกติกานะครับ
เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ ประเด็นคือ ค่ะ
จูนมาทำตรงนี้ไม่ได้มาทำเพื่อตัวเองเลยด้วยซ้ำ
ไม่ใช่แค่ตรงนี้เท่านั้นตอนอยู่ที่บ้านก็เหมือนกัน
ทำทั้งหมดเพื่อครอบครัวซึ่งทำอยู่แล้ว
และวันนี้ก็มาทำอีกครั้งเพื่อครอบครัวเช่นเดียวกัน
ถึงมันจะมีผิดพลาดไปบ้างแน่นอนความเสียดายมันเกิดขึ้น
เพราะมันเป็นตัวเงินที่เราอยากจะได้ถ้าได้เราก็สบาย
แต่มาวันนี้เราได้สู้และเราไม่ได้กลับบ้านมือเปล่านะคะ
ถึงจะร้องผิดแต่ว่าสะสมมาแปดหมื่นบาท
ร้องผิดโดนหักไปครึ่งนึงนะคะ
ตอนนี้ได้เงินรางวัลกลับบ้านไปสี่หมื่นบาท

ก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ
ภูมิใจที่ว่านึกถึงพ่อแม่ช่วยเหลือพ่อแม่ด้วย
หนูสงสารพ่อเวลามีงานพ่อเขาจะไปทำคนเดียวอะค่ะ

หนูก็เลยพยายามที่จะไปช่วยพ่อค่ะ
พยายามทำตัวให้เข้มแข็งตลอดค่ะ เขียนติดฟ้าห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้เคยบอกแม่ไว้จะ
จากเดิมทีตอนที่เขามีเครื่องช่วยฟัง

กลัวไหมกลัวน้องจะไม่ได้ยินไปตลอดไหม

ถ้าเป็นหลายปีเคยถามคุณหมอไหม
ถ้าไม่ได้ใส่นานเลยก็แบบอาจจะไม่ได้ยินเลยค่ะ
จูนเพลงนี้หนึ่งแสน

ฉันรักเธอ รักเธอ สุดๆ
ไม่มีวันหยุด
แม้แต่เสาร์อาทิตย์

ถึงวันนี้หนูจะทำไม่สำเร็จนะคะ
แต่อย่างน้อยหนูก็มีเงินไปซื้อเครื่องช่วยฟังให้น้องค่ะ

หนูก็จะไปช่วยพ่อกับแม่ทำงานค่ะ
เพื่อที่จะนำเงินมาใช้หนี้ให้พ่อกับแม่ค่ะ

นักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วของเราจะเป็นใคร

ครับกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับคุณผู้ชม

ตอนนี้เป็นนักสู้รุ่นจิ๋ว

ช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์